ถ้าหากอยากจะทำบุญอาจจะต้องเฟ้นหา

เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่กาญจนบุรี
เขากลัวว่าจะเจอพระเก๊พระปลอม

เนี่ยครับ เข้าไม่ได้นะเอาขอโทษทีขอโทษทีแล้วก็ยิ้มหวานครับ อุ้ย
แล้วก็โชว์ใบดีกาให้ดูครับว่าจะมาเรียรายเงินทำบุญนะ

ชาวบ้านไม่สบายใจพระจริงหรือพระปลอมเนี่ยคุณผู้ชมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
คิดเห็นอย่างไร ข้อสังเกตแรกที่ชาวบ้านเขาสงสัยเอ๊ะทำไมทำไมท่านไม่ได้แบบว่า ผมท่านน่ะไม่ถึงขั้นสั้นน่ะปกติแล้วต้องโกนผมใช่ไหมครับคือผมยาววันพระก็เพิ่งผ่าน
ไม่นาน วันพระวันโกนต้องโกนผมนะเอ๊ะทำไมนี่ยังผมดูยาวๆอยู่เลยล่ะเนี่ยแล้วตอนที่มาเรียรัยนี่คือประมาณห้าโมงเย็นนะครับช่วงเวลานั้นท่านต้องอยู่วัดหรือเปล่า
ทำไมออกมาแบบนี้และนอกจากนี้ใบดีกาที่ท่านยื่นมาให้ดูเนี่ย
วัดที่ท่านระบุไว้ในเอกสารพอไปตรวจสอบแล้ว
อ้าวเหมือนว่าจะไม่มีนะตกลงมันยังไงล่ะ
เนี่ยนี่นะฮะไม่มีชื่อวัดตามที่ระบุในใบดีกามีเพียงแค่สำนักสงฆ์
เขาก็เลยกลัวว่าจะเป็นพระปลอมหรือไม่อย่างไรมาหลอกเรียกอะไรเงินบริจาคหรือเปล่า
ซึ่งคนในคลิปนี้ที่ห่มเหลืองแล้วก็มาเรียรัยเนี่ยก็สามารถจะชี้แจงได้เช่นเดียวกันนะฮะ
ผู้จัดการหอพักแห่งนี้อยู่ในพื้นที่กาญจนบุรีบอกว่าพื้นที่ของเธอเป็นพื้นที่สำหรับชาวเมียนมาที่ถูกกฎหมายพักอาศัยเท่านั้น
คนนอกห้ามเข้าแล้วท่านสองคนนี้เข้ามาได้อย่างไร
ใช้คำว่าคนก่อนนะเพราะว่าชาวบ้านยังไม่รู้ว่าพระจริงพระปลอมนะฮะ
ผู้จัดการหอพักที่ท่ามกากาญจนบุรีก็เลยเอาภาพนี้มาโชว์ให้ดู
แล้วก็มีคลิปวงจรปิดด้วยก่อนหน้านั้น ยี่สิบหก กันยาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหน่อยครับพระจริงหรือพระปลอม
ถ้าหากมีความคืบหน้ามีบทสรุปหรือคำชี้แจงใดๆเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป
ทั้งรูปรูปลักษณ์ภายนอกทำไมผมไม่สั้น ทั้งช่วงเวลาที่มา ทั้งเอกสารที่โชว์ ใช่
ทำให้ชาวบ้านอดสงสัยไม่ได้รอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปตรวจตรวจตราให้ดีด้วยครับ